ผ่านมาแล้ว สอง เดือนนะคะสำหรับการเริ่มต้นโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ
ทั้งผู้ปกครองรวมทั้งตัวนักเรียนเองนะคะบอกว่าพอใจมากสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าตอนนี้จะเดินหน้านะคะสำหรับการสร้างความเท่าเทียมด้านการศึกษาค่ะ
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการย้ำว่าจะส่งเสริมการศึกษาขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม
และจะยังคงเดินหน้าในโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อย่างต่อเนื่อง
ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย ต้องเลิกเรียนก่อนเวลาปกติ
รวมถึงปัญหาการขาดแคลนงบประมาณในการจัดกิจกรรมให้กับนายพิภพทองแดงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดปัตตานีก็กล่าวนะคะว่า
ผู้ปกครองและนักเรียนส่วนใหญ่พอใจค่ะแล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดให้
โครงการนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการเรียนการสอนอิสลามแบบเข้มข้นแต่อย่างใดค่ะ ในส่วนของโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอิสลามแบบเข้มนั้น การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่าง
ใดเพราะว่า บางอย่างบางกิจกรรมบางรายวิชา ทางครูผู้สอนอิสลามแบบเข้มเนี่ยก็นำมาจัดในช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แล้วก็กิจกรรมอื่นนักเรียนก็สามารถ เรียนได้ตามความสมัครใจ
ซึ่งจากการที่ได้สอบถามนักเรียนก็ปรากฏว่า
เมื่อมีลดเวลาเรียนลง แล้วก็เพิ่มเวลารู้ให้กับเด็กตามความสนใจเนี่ยเด็กนักเรียนในจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็สามารถเรียนอย่างมีความ
ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านบูดี
กล่าวว่านักเรียนส่วนใหญ่สนใจกิจกรรมที่จัดมา
เพราะว่านักเรียนนั้นได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนค่ะ
ม มสามกับปหกนี่ต้องมีการเรียนการสอนหนักขึ้น
การที่มีโครงงานโครงการนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ก็จะสามารถทำให้เด็กๆผ่อนคลาย
แล้วก็มี แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้
แล้วก็ได้สนุกสนานกันไปค่ะ
หลังจากที่เราได้ดำเนินการผ่านมาในระยะเวลา สอง เดือนแล้วนะคะ
ศักยภาพเด็กหรือว่าการพัฒนาเด็ก
ที่เราได้ดำเนินการในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ก็คือเด็กมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนยิ่งขึ้น
แล้วก็เด็กสามารถทำความเข้าใจกับเนื้อหา
ที่ครูได้นำมาปฏิบัติให้เด็ก
เหมือนว่าให้เด็กได้ปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น
โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สี่พัน แห่งทั่วประเทศค่ะ
มีโรงเรียนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่วมโครงการทั้งหมด เก้าสิบห้า แห่ง

ยาลา ยี่สิบสาม แห่งและนราธิวาสอีก สามสิบเจ็ด แห่ง
จากโรงเรียนในสังกัดสพทั้งหมดนะคะแปดร้อยเจ็ดสิบห้าแห่งค่ะ